สักประมาณหกโมงกว่าๆเช้าวันนี้นะคะหกโมงห้าสิบนาที
ก็กลับถึงบ้านอีกชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นำคนไทยจากอิสราเอลนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะคะสำหรับเที่ยวบินนี้นะคะ
ก็เดินทางถึงท่ากัศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง
เครื่องบินลำนี้เนี่ยออกจากท่าอากาศยานกรูเรียนอิสราเอลในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ใช้เวลาเดินทางนานกว่าปกติเพราะว่าต้องบินเลี่ยงบางเส้นทาง
ซึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลนะคะ
คนไทยที่มากับเที่ยวบินกองทัพอากาศเที่ยวบินนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ คน
ก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะบาดเจ็บเล็กน้อยจากการหกล้มนะคะขาเจ็บแขนหักแต่ผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง
ในไฟล์บินนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ คนเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิง สอง คนผู้ชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็ เป็นเด็กหญิงอายุ ห้า ขวบ หนึ่ง คนด้วยนะคะ
เป็นลูกของข้าราชการสถานทูตไทย ซึ่งก็ฝากกลับมากับเที่ยวบินนี้ด้วยนะคะถึงท่าอากาศยานกองบินหกดอนเมือง
ก็ผ่านกระบวนการตรวจร่างกายตรวจคนเข้าเมืองนะคะแล้วก็ไปสถาบันบำราศนราดูรนะคะบันทึกประวัติค่ะ
อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ คนในเช้าวันนี้มาล็อตใหญ่เลยนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้คุณสุทินเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกอุปสรรคสำคัญก็คือว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยยังมีการสู้รบ มีการยิงจรวดโจมตีสม่ำเสมอ ทำให้การเดินทางจากจุดต่างๆ จะมาสนามบินเพื่อกลับบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากต้องวางแผนให้รัดกุมนะคะ เราเนี่ยมีการอพยพ
อิสราเอลไม่อนุญาตก็เลยเสียเวลาอยู่หลายวันทีนี้พอได้รับอนุญาตให้เข้าอิสราเอลได้ก็ไปรับทันทีเพราะฉะนั้นเที่ยวบินเนี้ยนะคะก็กลับมาล็อตใหญ่กับเครื่องบินทหารนะคะสำหรับเครื่องบิน
ตอนนี้สถานะคนไทยในอิสราเอลเนี่ยนะคะที่ได้รับผลกระทบมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายเพิ่มขึ้นหนึ่งนะคะ
ผู้บาดเจ็บ สิบหก ราย ผู้ถูกจับกุม สิบเจ็ด ราย แล้วก็ยอดของผู้ที่จะขอกลับบ้านเนี่ยนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน ไม่ขอกลับ เก้าสิบเก้า คนค่ะ